การประกาศรายชื่อเมื่อวานนะครับออกมาห้าสิบคนเบื้องต้น
ก่อนจะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในการป้องกันแชมป์อาเซียนครับครับ
รายชื่อนี้นะครับส่งให้กับทางสหพันธ์ฟุตบอลของอาเซียน
เพื่อจะลงทะเบียนเบื้องต้นตามกฎของฝ่ายจัดการแข่งขัน
ส่วนการตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนั้นรายวัชก็บอกนะครับ
ว่าจะให้โอกาสผู้เล่นทุกคนอย่างเท่าเทียมกันที่มีชื่อห้าสิบคน
โดยในวันที่สี่ตุลาคมจะประกาศรายชื่อผู้เล่นในเกมอุ่นเครื่องกับฮ่องกง
แต่ถ้าเกิดว่า รายชื่อที่ไม่มี ในเกมอุ่นเครื่องสองนัด
ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่อง

เพราะว่าต้องพิจารณาฟอร์มการเล่นอีกครั้ง
ก่อนจะประกาศรายชื่อในการลุยศึกอาเซียนคลับ
หลังเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่อง
แล้วก็จะเริ่มเก็บตัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
ทั้งสองเกมพบกับฮ่องกงอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของโลก

ในเกมอำลาสนามอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหาดไทยรัตนกุลด้วยนะครับ
ผู้สาประตูทีมชาติไทย
ตุลาคมไปเตะที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีเวลาหกโมงเย็นนะครับ
ในปี สองพันสิบเก้า รอบคัดเลือกโดยทีมสโมสรไทยก็ยังได้โควต้า หนึ่งบวกสอง นะครับ
ขณะที่สโมสรไทยอีกสองทีมตามโคต้านะครับ
ก็จะเปิดบ้านเจอผู้ชนะระหว่าง
อันนี้ก็คือเรื่องของสิทธิ์นะครับในการที่เราต้องชี้แจงอีกครั้ง
เดี๋ยวไว้ไล่กันละเอียดตอนที่มันจบการแข่งขันฟุตบอลในบ้านเราดีกว่า
รอบคันเลือกรอบที่สองนะครับแข่งขันวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีหน้า
เหนือจากบุรีรำที่ได้สิทธิ์ไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
มาเลเซียนะครับรองแชมป์อาเซียนปีล่าสุดแล้วก็เจ้าของเหรียญเงินซีเกม
โดยรายการนี้จะเป็นการเตรียมทีมสำหรับศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน
ซึ่งปูปิสโค้ชทีมชาติไทยนะครับจะประกาศรายชื่อภายในสัปดาห์หน้าแล้วก็รายงานตัวฝึกซ้อมวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ครับ